เกาะติดขอบสนามการแข่งขันกีฬาแห่งชาตินครสวรรค์เกม
เวทีประลองเชิงเกมกีฬายิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศ
จังหวัดไหนจะคว้าชัยกีฬาประเภทใด
ติดตามได้ในรายการพิเศษ นครสวรรค์เกม สิบเอ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ทางไทยรัฐทีวี
โปรดติดตามตอนต่อไป